เสียธุรกิจรับซื้อรถยนต์มือสอง
เขาไปงานเลี้ยงกันมาระหว่างขับรถกลับบ้านไปถึงแถวย่านปฐุมธานี
คุณผู้ชมจู่เสียหลักไปชนกับแท่งแบรีเออร์
รถไฟลุกท่วมและคลอกเขาเสียชีวิตคารถครับ

ไฟลุกแล้วกว่าดับเพลิงจะมามันก็ไม่ทันซะแล้ว

ต้องแล้วคนขับก็อยู่ในรถนั่นแหละครับ
ถูกไฟคลอกคานรถนะครับ
สีขาวทะเบียนชกชตเต่าสองหกหกแปดกรุงเทพมหานคร
ไฟลุกแบบนี้แหละครับแน่นอนนะครับ
คนขับรถเขาออกมาไม่ทันนะฮะ

ดับเพลิงต้อง เร่งนำรถดับเพลิงเข้ามา
ช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
ก็สามารถดับได้แต่ว่าแน่นอนนะฮะ

และคนขับก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคารถ

ใต้ทางต่างระดับบางภูนมุ่งหน้ารังสิตปฐุมธานีนะครับ
ปากทางเข้าวัดเปรมประชากร

รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำและเกิดเพลิงไหม้

โอ้โหแล้วคนขับติดอยู่ข้างในแบบนี้เลย

อันไหนเป็นรถนะฮะเพราะมันดำไปหมดเลย
ในรถเนี่ยไปเจอร่างของผู้เสียชีวิต

คุณนัทพลชัยการอายุสามสิบเจ็ดปี
เสียรับซื้อรถยนต์มือ๒

แล้วก็เหตุผลที่ออกมาไม่ได้

อยู่คารถนะแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยอยู่นะแต่เขาโดนอัดแล้วเขาก็ออกมาไม่ได้
ถูกไฟคลอกนะตำรวจก็ประสานแพทย์จากนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมไปร่วมตรวจสอบ
กู้ภัยต้องนำเครื่องตัดถ่างไปงัดร่างของผู้เสียชีวิตออกมานะครับซึ่งก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ
สภาพรถเนี่ยพังยับเยินหลังคายุบลงไปฉีกเลยนะครับค่ะนะฮะถึงฝากระโปรงเนี่ยยุบเข้าไปหม้อน้ำหลุดออกมา
ล้อขวาเกือบหลุดออกมา ชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายที่อธิบายเพราะว่านี่คือความแรงของรถที่มันกระแทกเข้าไปโอ้โห

แล้วก็ไปชนกับแท่งปูนมันแท่งบารีเออร์ก็มีรอยเฉียวชนชัดเจนนะฮะ
มีแท่งเบรีเออร์ที่เป็นพลาสติกด้วยก็ล้มกระจัดกระจายกันไป

อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้รถนั้นระเบิด
แล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเพราะว่าถังน้ำมันมันแตกด้วย

กลุ่มเพื่อนรวมทางผู้ตายไปกินเลี้ยงที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
แถวตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองของปฐุมจากนั้นก็แยกย้ายกลับ
แล้วผู้ตายเนี่ยขับรถกลับมาคนเดียวตนเองขับรถตามมา
พอถึงจุดเกิดเหตุเขาเห็นนะค่ะอยู่อยู่รถเพื่อนของเขาเนี่ย
เสียนัทเนี่ยเสียหลักแล้วไปฟาดกับแท่งเบรีเออร์ที่อยู่เกาะกลาง
ใกล้กับจุดกลับรถนะฮะแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมแบบนี้
เพื่อนที่ขับมาช่วยไม่ทัน เพราะไฟมันไหม้ขึ้นมาเร็วมากโอ้โห
ก็เลยต้องช่วยกันโทรแจ้งตำรวจแจ้งดับเพลิงแต่มันก็ไม่ทัน
ครอกเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาคนที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
อันนี้เป็นพลเมืองดีที่ขับรถมาเขาบอกว่าเขาเห็นว่า
เขาเห็นแบบนี้นะรถคล้ายกับขับแข่งกันมา
แปลว่าขับมาด้วยความเร็วขับแข่งมากับกระบะอีกคันหนึ่ง
ค่ะแล้วก็เร็วเหมือนกันตนเองเนี่ยขับตามหลังมาช่วงติดไฟแดง
พอมาถึงอ้าวคันนั้นที่เขาขับแข่งกับกระบะ
มาชนไฟลุกท่วมแบบนี้ ฟัง เสียงคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ โอ้โ ฮ อืมแล้วแล้วเราขับรถอะไร เราเรามาเจอ

หรือแค่ทำความเร็วสูสีกันมากับกระบะ
อันนี้เราไม่แน่ใจนะแต่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วระหว่างที่มาเนี่ยมันก็เสียหลักนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปฟาดกับแท่งปูนแท่งเบรีเออร์จนทำให้เกิดรถระเบิด
แล้วก็ไฟลุกไหม้แต่ยังไม่ทราบว่าเขาเมาไหม
ยังไม่ทราบว่าเขาหลับในไหมเพราะว่าเขาก็ไปงานเลี้ยงมา

แล้วก็ล่าสุดก็มอบศพให้กับทางญาติญาติ
เพื่อเอาไปประกอบพิธีกันต่อไปนะฮะ